มันมีคลิปนี้หลุดออกมา
เป็นการที่ตำรวจเนี่ยนะเขานั่งกินข้าวผมว่าน่าจะเป็นการพัก
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเหมาะสมหรือเปล่า
กับภาพที่ออกสู่สายตาของคนที่เขาบอกว่า
คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงผมว่าความคิดเห็นก็มองไปในหลากหลายได้
คือคลิปนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย
คือตำรวจนะฮะตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ก็ที่มาทำหน้าที่อารักขาผู้นำประเทศ
นั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ในศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ

อาหารอร่อยไหมอาหารโอเคไหม
ตำรวจชั้นผู้น้อยหันไปตกใจครับ
เงยหน้าไปเฮ้ยพบตรนี่ว่ะ

ราคาต่อกล่องไม่ไม่น้อยอยู่แต่มันก็มีดราม่า

พระจันทร์ลายกระต่าย อ่า เขาว่ายังไง
เพจนี้นะฮะเขาติดตาม

ฟังแล้วมันโก้หรูน่าภูมิใจ แต่ความเป็นอยู่หรือสวัสดิการของตำรวจมันช่างต่ำต้อยจริงๆ อืม
คุณผู้ชมคิดเห็นแบบนั้นไหมฮะ คือมีการเอาไปเปรียบเทียบกับอาหารของสื่อมวลชนที่มาทำข่าว
คือข้างในนั้นผมก็ไม่ได้ไปนะแต่นี่เขาส่งข่าวมาเขาบอกว่านี่คืออาหารสื่อมวลชน
ลายบุฟเฟ่แน่ อ่ามีลายบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่อาหารคาวในสิบหกชนิดของหวานสิบสองชนิด
เลือกทานแตกต่างกับอาหารของตำรวจฟ้ากับเหว ขณะเดียวกันนะครับเพจก็ตั้งคำถามถึง อืม
ข้าวกล่องของตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ว่างบประมาณอาหารมื้อละหกสิบบาทต่อคนเนี่ยนะนะ
แต่ตำรวจหลายนายพากันบ่นว่าคุณภาพอาหารมันสวนทางกับราคาคุณผู้ชม
แต่ผมว่าพี่ตำรวจหนึ่งนายกินไม่อิ่มอะ ดูกล่องก่อนหน้านี้ดิกล่องหน้านี้เป็น
เขาทำงานเขายืนเขาเดินกันรอบศูนย์ประชุมอะนะยืนนานๆเดินนานๆเนี่ย ครับ
ขณะเดียวกันนะครับเพจก็ตั้งคำถามถึงเข้ากล่องของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
งบประมาณอาหารมื้อละหกสิบบาทต่อคนแต่ตำรวจหลายนายบอกอย่างนี้นะครับไม่ได้
เวลาต่อมาต้องฟังคำชี้แจง ทีมโฆษกตำรวจออกมาชี้แจงบอกว่า ค่ะ
ทางผู้จัดเรื่องของห้องรับประทานอาหารได้จัดห้องโต๊ะเก้าอี้
ให้ตำรวจนั่งรับประทานอาหารนะ ไม่ใช่ไปปล่อยให้พี่เขานั่งกับพื้น
แต่อันนั้นเป็นความประสงค์ของพี่ตำรวจเพราะอะไรคือแต่ละคนมาจาก
ตำรวจภูทรอะ พอมาเจอเพื่อนตำรวจเจอกัน ไอ้นี่เคยอยู่ด้วยกันอ๋อ
ไอ้นั่นย้ายไปโรงพักนั้นย้ายจังหวัดนี้ ก็นั่งล้อมวงกินข้าวตามความต้องการของเขา นั่งพื้นมันได้อารมณ์กว่า
ย้ำว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติตามที่หลายฝ่ายมองนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของ
แล้วก็อาหารที่มี คุณค่าทางโภชนาการ ให้ครบให้ถ้วน ครับ
แล้วอาหารที่นำมาให้บริการเนี่ยคุณผู้ชมฮะสนุนราคาต่อต่อกล่อง
อยู่ระหว่างหกสิบบาทถึงแปดสิบบาท
เดี๋ยวพี่เบิร์ตทางขวานี่ใช่ไหม
คือ หกสิบถึงแปดสิบ บาท อ๋อโอเค อ่าใช่ใช่
อ่าแต่เมื่อกี้น้อยไปหน่อยนะ
สั่งปรับคุณภาพอาหารจนกำลังพลพึงพอใจแล้วครับ
นี่นี่ ปรับแล้วมาเป็นแบบนี้ เออ มันต้องหลายช่องหน่อย เออกล่องนี้ให้เยอะเออมี ปอเปี๊ยะมีอะไรอ่า

ใช้แรงใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะ